ผู้ชมครับมีครอบครัวหนึ่งไปเที่ยวช่วงปีใหม่กันที่นครนายกนะฮะ ก็ไปเป็นครอบครัวเด็ก ผู้ใหญ่อะไรพวกนี้นะครับ แล้วช่วงระหว่างที่ผู้ใหญ่นะกำลังย่างหมูนะดูเรื่องของกับข้งกับข้าวนั่งคุยกันอยู่มันมีสระน้ำอยู่ด้วย เด็กตัวเล็กๆไม่กี่ขวบฮะเล่นน้ำกันอยู่คนสองคนไปดูนะครับว่าเกิด ค่ะ อืม ค่ะ

อ่านี่ตอนแรกที่เด็กมานั่งเล่นอยู่ขอบสระนะฮะ แล้วผู้ใหญ่ก็จะอยู่ที่โต๊ะ อ่าก็ ค่ะ ก็อยู่ไม่ได้ไกลหรอกกับสระ นี่แล้วน้องก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ผู้ใหญ่ก็นี่ฮะ เสื้อแดงที่เนี่ยชุดแดงเนี่ยผู้หญิงชุดแดงที่กระโดดลงไปช่วยเด็กเนี่ย ก็ ทำกับข้งกับข้าวเตรียมอาหารอยู่แถวนี้ ขอดูภาพตอนที่น้อง

ชุดแดงที่กระโดดลงไปช่วยเด็กในน้ำนี่แหละ คุณฝนนะฮะคุณฝนบอกวันนั้นครอบครัวไปพักผ่อนช่วงปีใหม่ ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่นครนายกนะครับไปกันเนี่ยฮะเป็นสิบคนทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับ ก็ตามภาพเลยฮะตามประษาเด็กๆก็เล่นอยู่ตามริมสระน้ำผู้ใหญ่ก็เดินไปเดินมาเตรียมอาหารต่างๆคุณพ่อของน้องย่างหมูอยู่คุณแม่ดูลูกอีกคนหนึ่งอยู่ คุณฝนบอก
โชคดีอย่างหนึ่งก็คือตอนที่กำลังเตรียมข้าวเตรียมของเตรียมอาหารกันเนี่ย คุณฝนเนี่ยหันไปมองหลานอยู่ตลอด อ่าคือเหลือบตามองอยู่ตลอดแม้จะเดินไปเดินมาอยู่แถวนี้แต่ก็เหลือบตามองตลอดนะฮะโชคดีเลยนะฮะพอเห็นเด็กตกลงไปก็เลยกระโดดลงไปช่วยได้ทัน ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าตัว แม่เด็กอะมีลูกสองคนแล้วทางพ่อเด็กเขาก็ยืนย่างหมูอยู่แล้วแม่เด็กเขาก็เลี้ยงลูกอีกคนนึงอยู่แล้วตอนนั้นคือ ทุกคนก็นั่งดูเด็กอยู่ตลอดอะค่ะพี่ก็คือห่างแต่ว่าไม่ไม่ได้ละสายตาจากเด็กทุกคนก็คือจ้องมองอยู่ที่เด็กอะค่ะว่าแบบจะยังไงแต่เราก็ระวังตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะค่ะเราคิดอยู่ว่าแบบเออมันอาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วที่เรา
ลงไปได้ไวเพราะว่าเหมือนเราก็ยืนมองอยู่ตลอดก็ผู้ใหญ่ก็ควร ดูแลใกล้ชิดเด็กให้มากกว่านี้ค่ะควรมีเสื้อชูชีพให้เด็กใส่เล่นน้ำหรือใกล้สระน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณฝนก็เลยเอาคลิปมาโพสต์เอาไว้เพื่อเตือนภัยเตือนเป็นอุทาหรณ์กันนะฮะ ค่ะยังดีที่เหตุการณ์นี้ผู้ใหญ่คอยชำเลืองมองเด็กอยู่ตลอดเวลานะคะ